คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ
ทันทีที่สิ้นเสียงประกาศรางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกสามเก้า
ชาวบ้านเฮกันไปแก้บนกันยกใหญ่
เพราะไปขอไอ้ส้มฉุนไว้โอ้แล้วได้ตามนั้นด้วย นี่ไง

ก็สามเก้าอะเขาถูกกันทั่วหน้า ครับ

อันนี้วัดทรงเสวยครับที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
หลังจากที่บรรยากาศของการออกรางวัลเสร็จปุ๊บ
รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออกได้แก่สามเก้า
โอ้โหชาวบ้านเฮโลกันไปอย่างคึกคักมากเลยครับ
กลุ่มชาวบ้านดวงดีรวมตัวกันไปแก้บนรูปปั้นไอ้ส้มฉุนยักษ์หลังถูก
เลขท้ายสองตัวสามเก้ากันทั่วหน้าในงวดนี้
หนึ่งคนที่ไปคือคุณสิมรินทราศรีกรดก็บอกว่าก่อนหน้านี้
คุณฟังให้ดีไอ้ส้มฉุนมาเข้าฝัน
บอกว่าอายจังเลยอะหนูไม่มีผ้านุ่งเลยอะ
แถมคนที่มาขอโชคลาภก็ชอบมาจับของลับหนู
อันนี้ในฝันนะอยากจะได้จงกระเบนนุ่งหน่อย
เขาว่างั้นเธออธิษฐานเอาอย่างนี้ละกันส้มฉุน
ถ้างวดนี้ถูกรางวัลนะเดี๋ยวจะหาผ้าไปนุ่งให้
ปรากฏว่าก็ไปซื้อลอตเตอรี่มาสี่ใบถูกเลขท้ายสามตัว
ได้เงินไปหมื่นกว่าบาทอ้าวก็ต้องตามทำตามที่บอกในฝันสิ
นะฮะแล้วก็เลยชวนคนที่ถูกรางวัลด้วยกันเนี่ยฮะรวมกันไปซื้อผ้าสีแดง
นุ่งโจงกระเบนยักษ์ให้กับเจ้าไอ้ส้มฉุนเขาแบบนี้แหละฮะ
คนดวงดีเขาบอกว่าโอ๊ยยังไงก็นะก็ต้องทำตามที่สัญญากันไว้
เขาบอกว่ามีคนดวงดีแบบมาราทอนนะคุณผู้ชมที่วัดนี้
คือคุณสายฝนเขาบอกว่าเขาไม่พลาดเลยนะเพราะว่าเขาก็ถูกอีก
อันนี้เลขหน้าสามตัวหนึ่งใบได้เงินมาสี่พันแต่ว่าครั้งนี้
เป็นงวดที่ยี่สิบสี่ก็เลยเป็นคนดวงดีแบบมาราทอนครับ
ใครได้ก็ต้องแก้บนกันนะครับ
ส่วนชาวบ้านในตะมนต์วังหลวงอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ครับ
ยิ้มหน้าบานกันเชียวเขาเรียกว่าเฮกันทั้งตำบลฮะ
เพราะถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวสามเก้ากันทั่วหน้าเหมือนกันก๊อฟ
นายรัฐกาลจันหนูเขาเป็นกำนันตำบลวังหลวงครับ
เล่าบอกว่าชาวบ้านเนี่ยได้เลขนี้มาจากช่างแกะสลักหลวงพ่อทันใจ
พระพุทธรูปไม้สักทองหนึ่งเดียวในไทยขนาดหน้าตักสองเมตร
ซึ่งแกะสลักเสร็จสมบูรณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เวลาห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีโอ้โหเวลาสวยซะด้วย
หลังจากนี้ชาวบ้านเตรียมจะจัดขบวนแห่หลวงพ่อทันใจไปตามตำบลต่างๆ
เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสได้กราบไหว้สักการะในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ครับ

นะนะคะวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
คุณสุพรรษาโสภายุสามสิบเก้าปีค่ะ
แวะไปทำบุญไหว้ขอพรพระเงินพระทอง
พร้อมกับนำลอตเตอรี่นี่ไงคุณเลขท้ายสามเก้ากี่ใบรู้ไหมคะ
แหมกลางเป็นพัดน่าจะเยอะอยู่แหละสามสิบเก้าใบ
โอ้โห มาให้นักข่าวของเราดูเธอเล่าบอกว่าสองวันก่อน
พาครอบครัวมาทำบุญปิดทองลูกนิมิตเก้าสิบเก้าลูก
พร้อมทั้งไหว้ขอโชคขอลาบขอพรพระเงินพระทอง
แล้วมีการไปเสี่ยงเซียมซีได้เลขสามกับได้เลขเก้า
ก็เลยเอาล่ะนึกในใจอธิษฐานจิต
ดิฉันจะไปซื้อเลขสามเก้าไปเหมามาหมดทุกแผงได้ทั้งหมด
เสร็จรวมสามสิบเก้าใบพอถูกรางวัลปุ๊บสมใจ
บนบานสารกล่าวไว้ก็เลยกลับมามาแก้บนที่วัดนี้นะคะ
คูณให้แล้วสามสิบเก้าใบได้เจ็ดหมื่นแปด อืมนะฮะ ก็นั่นแหละค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดสุมรินครับนะชาวบ้านในพื้นที่บ้านลำดวนนะ
ตำบลธมอำเภอปราศาสตร์ก็พากันยิ้มแฉ่งเพราะอะไร
ถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวกันแบบถ้วนหน้านะครับ
เขาบอกว่าเลขสามเก้าเนี่ยนะมันไปตรงกับปีพศ
ที่สร้างรูปหล่อกุมารขนาดความสูงสองเซน
โดยชาวบ้านไปพบรูปหล่อกุมารจำได้ใช่ไหม
ซึ่งอยู่ห่างจากจอมปลวกรูปไอ้ไข่กันสิบห้าเมตรเนี่ยนะ
ในป่าช้าโคกกลับเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็ไปเจอรูปปั้นกุมารนะ
ก่อนหน้านี้มีร่างทรงบอกว่าจอมปลวกกุมารไอ้ไข่เนี่ย
ไม่ได้กินหมากมานานแล้วสามสิบเก้าปี
ชาวบ้านก็เลยแห่ไปซื้อสามเก้ากันยกใหญ่
แล้วก็ไปตรงกับปีพศที่สร้างรูปปั้นกุมาร
เขาก็ไปซื้อก็เลยถูกกันยกใหญ่ทีเดียวกับเลขท้ายสามเก้านะครับ